คุณผู้ชมส่วนเรื่องนี้ก็มีความคืบหน้าคือตำรวจเนี่ยนำตัว
ผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพแล้ว
ที่กระบี่ที่มีผู้ชายคนนึงถือทุเรียน
บุกเข้าไปที่โรงแรมที่เขากักตัว

ส่งภรรยากับลูกที่บ้านไปฟาร์มไก่ยิงคนงานฟาร์มไก่บาดเจ็บอีก
ถูกรวบตัวตอนกินข้าวอยู่เลยนะคะ
คือเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปเนี่ยผู้ต้องหาให้การอะไรกับตำรวจไม่ค่อยได้

ไม่รู้เรื่องครึ่งกลางตำรวจบอกงงมากพูดไม่รู้เรื่องหลอน
หายหล่อแล้วล่ะมั้งข้ามวันแล้วเนอะ
ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะ
นายสมยศคงสิริอายุสามสิบเจ็ดค่ะนี่นะคะ
จุดแรกที่ทำแผนค่ะเป็นสวนปาล์มน้ำมันอยู่ติดกับฟาร์มไก่
ซึ่งนายสมยศขับรถไปจอดนะคะหลังจากไปชิงตัวภรรยากับลูกจากโรงแรมที่กักตัวโควิด สิบเก้า อะค่ะ
แล้วก็เดินไปด้านหลังฟาร์มไก่ห่างไปประมาณห้าร้อยเมตร
ชักปืนออกมายิงนายถนอมรักษีทองอายุสี่สิบห้าคนงานในฟาร์มไก่
ยิงไปนัดหนึ่งกระสุนเข้าที่ขาเขาเขาได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็วิ่งไปขึ้นรถ แล้วก็หนีไปฟาร์มเลี้ยงหมูขุนสิริฟาร์มแล้วก็ถูกตำรวจจับ
จุดที่ยิงนายถนอมเนี่ยค่ะนายสมยศบอกว่ายังไงรู้ไหมคะ ทำไม
จำไม่ได้อะว่ายิงตรงไหนกันแน่ บอกจำอะไรไม่ค่อยได้หรอกโอ้โห
มึนเบอร์ให้การก็ยังวกไปวนมาดูสิ
เนี่ยเขาถูกยิงอะไรนะขาซ้ายทะลุขาขวาใช่ไหมใช่ใช่เออเนี่ยบอกจำไม่ได้
เขาบอกเขาวิ่งหนีด้วยรู้ว่าจะยิงแน่เขาวิ่งหนีเนี่ยฮะ
เข้าขาซ้ายทะลุขาขวา โชคร้ายจริง ครับ โอ้โห อ้างหลอนงงจำไม่ได้
จำคร่าวได้แค่นี้ ไม่แน่ใจ

สมยศผู้ต้องหานะคะ นักข่าวบอกว่า ครับ
มันควรจะหายหลอนหายมึนหายเบลอได้แล้วนะ
แต่ยังดูมึนเบลออยู่เลยนะ
แต่เจ้าตัวก็ยอมรับว่าเป็นคนยิงจริง
แต่ก็ยังมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
นางสาวอธิชาชัยหนองจอกอายุสี่สิบปี
ภรรยาของนายถนอมคนเจ็บบอกว่าตอนเกิดเหตุนะคะ
กับสามีก็ทำงานอยู่ในฟาร์ม
นายสมยศเดินมาที่รั้วตะโกนถามว่าทำอะไร
นายสมยศไม่ตอบยิงเลยยิงไปนัดหนึ่งเลยอะค่ะ
คุณผู้ชมคะแต่มันมีประเด็นนึงที่เรานำเสนอข่าวไป

ว่าเอ๊ะตำรวจที่ใส่เครื่องแบบที่ไปจับตัวในสมยศ

พันธุ์ตำรวจเอกเสกสรรแก้วสว่างผู้กำกับการสพลำทัพ
นี่เห็นไหมคะไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัย

ท่านก็บอกว่าคือสาเหตุที่ไม่ได้ใส่เนี่ย
เวลาสั่งการเนี่ยค่ะมันจะต้องมียุทธวิธีในการควบคุมตัวผู้ต้องหา

บางทีต้องทำสีหน้าท่าทาง
ส่งสัญญาณกันและกันระหว่างเจ้าหน้าที่
ถ้าใส่หน้ากากอนามัยมันจะไม่ชัด

อาจจะเป็นอันตรายเพราะผู้ต้องหามีปืนตั้งสามกระบอกครับ
สุดท้ายก็จับได้แบบนี้ท่านก็ชี้แจงมาแบบนี้นะคะ

ทีนี้ค่ะเรื่องทางคดีก็แจ้งข้อหา
พยายามฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต
และข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนรวมถึงข้อหายาเสพติดด้วย
ตำรวจสพอ่าวนางก็เตรียมอายัดตัว
แจ้งข้อหาเรื่องของการพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
และยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
คือสองท้องที่นะคะท้องที่หนึ่งก็คือโรงแรมใช่ไหมคะ
ท้องที่หนึ่งก็คือที่ฟาร์มไก่ที่ไปยิงคนงาน
ก็ต้องส่งสารฝากขังต่อนะคะ

ถูกต้องค่ะ อืม หนักเลยงวดนี้ ครับ